เอาล่ะมาดูเรื่องนี้นะครับ

ในตานเนี่ยสารภาพฟังดูแล้ว

คุณผู้ชมต้องตีความฟังจากเขา

สิ่งนี้คือสิ่งที่เขากล่าวอ้างทั้งหมด
เขาบอกเขาถูกทำร้ายจากด้านหลังครับ

เอ้าใครใครมาทำร้ายเราครับ สาเหตุที่เราทำ
เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่า ผมถูกลอบทำร้ายจาก เลยครับ
ร้ายจากด้านหลังถูกต้องไหมทำไมเขาถึงทำร้ายเราเราทะเลาะอะไรกันมาก่อนครับ
จะแค่นวดกันแต่ว่าจะไม่มีการร่วมร่วมรักกัน
ไม่ใช่ครับเหมือนกับเหมือนกับหมอนวด

ขอทางหน่อยครับ คือผลัดกันนวดนะฮะ

ก็เขาพูดอย่างนั้นเขาอ้างแบบนั้น
นักข่าวก็เลยถึงถามว่าแบบมันเป็นความสัมพันธ์เหรอ
บอกว่าปกติคือเป็นแค่เหมือนกับนวดให้เท่านั้น

นั่นคือคำสารภาพของนายตานหรือนายทัศพงศ์สุพรมอิน
ผู้ต้องหาฆ่าเปลือยในจ้างแล้วฝังศพไว้นะครับ
อำพลางคดีอยู่ที่บ้านเรือนไทยที่ไซน้อยนนทบุรี
เหตุเกิด สิบหก เมษายนที่ผ่านมาครับ
ตันอ้างแบบนี้บอกว่าลงมือก่อเหตุเพราะถูกในโรธนะครับ
โรธนรเบศหัสดินเดชดำรงเนี่ยเป็นนายจ้างเนี่ยทำร้ายร่างกายก่อน
แต่พอเขาพูดว่าผมถูกทำร้ายจากทางด้านหลังก่อน

ผมถึงบอกว่าคุณผู้ชมต้องตีความเอานะครับ
แต่เป็นคำกล่าวอ้างนะย้ำย้ำเป็นความเป็นคำกล่าวอ้าง
คืนวันเกิดเหตุครับเขาบอกเขามีปากเสียงกับผู้ตาย
เรื่องค่าจ้าง ห้าพัน บาทและผู้ตายก็เข้าไปทำร้ายในตาด้วยการ
ตบบ้องหูทำให้ในตานโมโหก็เลยเอาพัดลมตีหัวผู้ตายไปหลายครั้ง
แล้วก็แทงเข่าแทงเข่าไปที่ลำตัวจนนายจ้างเนี่ยสลบไป
ตอนนั้นในตานเนี่ยอ้างว่ายังไม่แน่ใจว่านายจ้างเนี่ยเสียชีวิตหรือยัง
ก็เลยใช้เชือกมัดเอาไว้นะครับ
มัดที่ตัวมัดที่คอของนายจ้างแล้วก็ลากลงจากบ้านทรงไทย
แล้วเอาไปฝังไว้ที่หลังบ้านนะครับแล้วก็ทำพิธีสะกดวิญญาณเอาไว้เขาว่าอย่างนั้นนะ
เมื่อวานนี้ตำรวจไซน้อยครับคุมตัวในตามไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บ้านทรงไทยจุดเกิดเหตุโดยพาไปชี้จุด
และทั้งคู่มีปากเสียงแล้วก็ทำร้ายร่างกายกันนะครับ
แล้วก็พาไปทำแผนการขุดหลุมฝังในจ้าง
หลังจากทำแผนเสร็จในตาเนี่ยได้เปิดเผยกับนักข่าวอีกครั้ง
ถึงสาเหตุที่ลงมือฆ่าโดยอ้างว่าทำไปเพราะถูกกดดันเรื่องค่าจ้าง
เพราะที่ผ่านมานายจ้างจะให้เงินค่าจ้างเพียงวันละร้อยถึงร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
คือเขาบอกว่ายังไม่ถึงค่าแรงขั้นต่ำด้วยซ้ำ
พอไปทวงถามก็มีปากเสียงกันตลอด
ครั้งสุดท้ายนายจ้างสัญญาว่า จะให้เป็นพ่อบ้าน
ก็ไม่เห็นจะทำตามสัญญาเขาอ้างแบบนี้
ส่วนที่ลงมือทะเลาะกันเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
เพราะว่าผลการตรวจร่างกายก็ไม่พบสารเสพติด
แล้วก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องของคุณสัยมนต์ดำอะไร
พี่เบิร์ตแล้วที่เขาตะโกนที่มันในกล้องวงจรปิด

ฆ่าได้ฆ่าแล้วฆ่าด้วยดีคือสุดยอดนะคะ
อะไรอะไรพวกนี้นะ เขาบอกว่า มันเป็นนักฆ่าในเกมออนไลน์ไง คืออะไรอะ

ตัวเขาเป็นนักฆ่าในเกมเขาพูดกันแบบนี้เหรอใครใครเล่นบ้างลองลองให้ข้อมูลผมหน่อยนะนะผมไม่เคยเล่น หลังจากทำ

ผมบอกแล้วนะว่าคนตายพูดไม่ได้
นะครับสิ่งที่พูดมาเนี่ยเป็นคำกล่าวอ้าง
เพราะว่าคนตายไม่มีโอกาสที่จะมาชี้แจงข้อเท็จจริง
ส่วนมีคุณผู้ชมตอบมาบอกว่าอะไรนะ
วงวัชลามงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
เปิดเผยผลการชนสูตรผู้ตายเพราะว่าซี่โครงหักสามซี่
เนื่องจากถูกผู้ต้องหาเอาเข่าแทงเข่าแทงเนี่ย

นอกจากนี้นะครับยังใช้หมัดชกตามใบหน้าชกจนฟันหักอะ
แล้วใช้มือบีบคอจนกล่องเสียงแตก
แล้วก็ทำให้ผู้เสียชีวิตขาดอากาศหายใจ
โอ้โหโหดเยี่ยม

หนึ่ง สองฆ่าคนตายและซ่อนเร้นอำพรางศพ
นำตัวฝากขังกับศาลจังหวัดนนทบุรีวันนี้ครับ

แต่ไม่ได้พบสารเสพติด แต่ไม่รู้ได้ตรวจจิตเวชหรือเปล่า อ่าไม่พบไม่พบ อ่านั่นสินั่นสิค่ะ